พุ่งชนเข้ากับเรือบรรทุกน้ำที่ภูเก็ต

ก็เลยประสานไปที่หน่วยกู้ชีพนะคะ
เข้าให้การช่วยเหลือตอนที่ตำรวจไปถึงบริเวณสะพานท่าเทียบเรือยามู
บริเวณตำบลปากคลอกอำเภอทะลางเนี่ยไปพบพลเมืองดีค่ะ
กำลังให้การช่วยเหลือลำเลียงนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บ
ขึ้นมายังสาราที่พักริมฝั่งเพื่อปฐมพยาบาลหลังจากนั้นก็
ทยอยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลทะลางนะคะ
รวมถึงโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตค่ะคือตำรวจบางส่วนเนี่ย
ก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแบบนี้นะคะรวมถึงกู้ชีพเองก็ช่วยเหลือแบบนี้
บางส่วนเนี่ยก็ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณกลางทะเลอันดามันนะคะ
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งคนก็คือนายอภิชิตรักกันดี
อายุยี่สิบสองปีเป็นกัปตันเรือสปีดโบสต์
ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะขาผิดรูปต้องทำการดาม
จากนั้นก็นำตัวกลับเข้าฝั่งแล้วส่งโรงพยาบาลทะลาง
เพื่อให้แพทย์เนี่ยทำการรักษาต่อไป จากการสอบถามนะคะ
ทราบว่าเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเนี่ยนำนักท่องเที่ยวชาวจีนแปดคนค่ะ
พร้อมกับพนักงานประจำเรือแล้วก็กัปตันเรืออีกสองคน
ออกจากท่าเทียบเรือยามูมุ่งหน้าไปท่องเที่ยวที่เกาะพีพีกระบี่
ลักษณะก็คือเช่าเหมาลำไปเช้าเย็นกลับนะคะ
จากนั้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณเกาะรังน้อยอำเภอเมืองภูเก็ต
ห่างจากท่าเทียบเรือดังกล่าวสักประมาณสามไมล์ทะเลค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปเฉียวชนเข้ากับเรือบรรทุกน้ำโชคเกรียงไกร
ซึ่งเป็นเรือขนาด หกสิบสามจุดหกห้า ตันกรอส
ทำให้มีนักท่องเที่ยวรวมถึงคนประจำเรือได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน
แล้วก็เรือทั้งสองลำที่ประสบเหตุก็มีบางส่วนเสียหายเล็กน้อยค่ะ
ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดกันแน่นะคะ
เรือบรรทุกน้ำ ไม่ใช่บรรทุกน้ำมัน
ก็เลยไม่เกิดอะไรร้ายแรงมากกว่านี้นะครับ